แล้วก็ศูนย์กลางของข่าวสารของคนไทยที่อยู่ต่างแดนที่อิสราเอลเนี่ย
ตอนนี้ก็ต้องฟังทางกระทรวงการต่างประเทศ
วันนี้เนี่ยแถลงสองรอบนะคะ สิบเอ็ดโมงรอบหนึ่งแล้วก็ตอนบ่ายสามโมงอีกรอบหนึ่งนะคะ
ในช่วง สิบเอ็ด โมงเนี่ยมีการพูดถึงสถานการณ์ความรุนแรงในอิสราเอล
ซึ่งมีการรายงานว่าคนไทยในตอนนี้เสียชีวิตรวมแล้ว สิบแปด ศพ
คือเพิ่มจากเมื่อวานหกศพนะคะ
ศพเสียชีวิตนะคะบาดเจ็บเก้าคนถูกจับเป็นตัวประกันสิบเอ็ดคน
แล้วก็มีคนไทยขอกลับประเทศเนี่ยนะคะ สามพันแปดร้อยหกสิบสอง คน ยืนยันไม่กลับ ห้าสิบสอง คนนะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศวันนี้ก็ได้โทรศัพท์
พูดคุยกับรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอิสราเอล
ซึ่งได้แสดงความเสียใจนะคะ
แล้วก็ให้คำมั่นว่าจะดูแลคนไทยและคนทุกชาติในอิสราเอลให้ดีที่สุด
แล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
ทีนี้การวางแผนในการส่งคนไทยกลับประเทศไทย
โดยสายการบินอิสราเอลแอร์ไลน์ สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
แล้วก็จะถึงประเทศไทยวันที่ สิบสอง ตุลาคมตอน สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที
ในเที่ยวบินนี้ก็จะมีคนไทยล็อตแรก สิบห้า คน
มีทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้ที่เพิ่งสามารถออกมาจากพื้นที่เสี่ยงได้
ก็จะเป็นคนที่เดินทางกลับมาในล็อตแรกนี้นะคะ
ส่วนเที่ยวบินต่อไปก็คาดว่าจะเป็น สิบแปด ตุลาคม
ตุลาคมมาก่อนแล้วก็อีกครั้งหนึ่งจะสิบแปดตุลาคม
วันที่สิบแปดจะมาแปดสิบที่นั่ง
ซึ่งเที่ยวบินนี้ก็จะมีหลายประเทศ
ทยอยอบพยพประชาชนกลับประเทศส่วนใหญ่จะเป็นประเทศยุโรปนะคะ
บินด้วยเครื่องบินพาณิชย์หรือว่าเครื่องบินแห่งชาติของประเทศตัวเอง
ของเราจะบินอีกทีนึงก็คือ สิบแปด ตุลาคมกลับมา แปดสิบ ที่นั่งด้วยกัน นะคะครับ
นางสาวพันนภาจันทรารมเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอา วีฟเนี่ย แล้ว ก็
วันนี้ได้วีดีโอคอนเฟอร์เนส์รายงานสถานการณ์นะคะบอกว่า
ตอนนี้ทางสถานทูตก็พยายามติดต่อคนไทยทุกคน

เพื่อถามสถานะล่าสุดว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน
แต่ว่าต้องขอช่วยผู้ที่อยู่ในพื้นที่
ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดกลับมาบ้านก่อน

ใครที่ไม่มีเอกสารติดตัวเลย
ทางสถานทูตเขาก็จะใช้วิธีตั้งเคาน์เตอร์
ก่อนเวลาขึ้นเครื่อง สี่ห้า ชั่วโมง
ยืนยันว่าจะดูแลคนไทยทุกคน
ทั้งคนที่ไปอย่างถูกกฎหมายและผิดกฎหมายดูแลหมด ครับ
ส่วนการช่วยเหลือตัวประกันคนไทย สิบเอ็ด คน
ทางการอิสราเอลกับรัฐบาลไทยตอนนี้กำลังเร่งช่วยเหลือ
แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ค่อนข้างจะเป็นไปอย่างล่าช้า
เพราะว่าคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันมีหลายเชื้อชาติ

ประเด็นเรื่องของการช่วยตัวประกันที่ถูกจับไปเนี่ยนะคะ
สามารถระบุ location หรือพิกัดของตัวประกันเหล่านั้น ได้ได้แล้วหรือยัง
เพราะว่าเห็นว่าทางฮามาสมีการแถลงออกมา
ว่าเหล่าตัวตัวประกันทั้งหมดเนี่ยถูกนำไปอยู่
ตามที่ต่างๆกระจัดกระจายไปทั่วพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะ
ต้องขอเรียนว่าตอนตอนนี้ยังยังไม่มีข้อมูล

ว่าพอจะทราบไหมเขาเขาเขาเขาเขาเขาบอกว่าเขาขอโทษจริงๆเขายังไม่ทราบ
หรือเขาอาจจะทราบแต่เขายังไม่บอกเรา
ได้รับรายงานเรื่องของการ ขายแรงงานต่อให้กับนายจ้างอื่น ๆ หรือไม่ครับ
เขานำออกมาจากพื้นที่ที่เสี่ยงภัย
ทีนี้เนี่ยอิสราเอลต้องเรียนว่าเป็นประเทศเล็กๆ ไม่ได้มีไม่ได้มีที่มากนัก
ที่ในที่อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย และถือว่าเป็นการย้ายงาน นะคะ
ในหลายส่วนเนี่ยที่ที่ยังเป็นที่พื้นที่ปลอดภัยเนี่ยนายจ้างก็จะรับคนงานเหล่านี้เข้าไปทำงานซึ่ง
ซึ่งก็คือเหมือนเป็นการย้ายย้ายสถานที่ทำงานนะคะ
คือมันก็มีประเด็นที่อธิบายเมื่อสักครู่ที่บอกว่าแรงงานไทยถูกขายต่อ
อันนี้ก็เป็นคำอธิบายนะคะจากท่านทูตบอกว่าคือลักษณะเหมือนกับว่าก็เปลี่ยนงาน
เพราะว่าพอออกนอกพื้นที่เดิมเนี่ยคือเขาก็งานเดิมเขาก็ศูนย์หายไป
ก็เป็นการหางานใหม่เพื่อที่จะได้ระหว่างอยู่ในพื้นที่

แล้วก็การแถลงของกระทรวงการต่างประเทศอีกรอบนึงเมื่อช่วงบ่ายสามโมงเนี่ย
ตอนแถลงบ่ายสามโมงเนี่ยนะคะท่านโฆษกระทรวงการต่างประเทศได้พูดถึงว่า
ประเทศไทยได้ส่งเครื่องบิน แอร์บัส สามสี่ศูนย์ ไปรับคนไทยที่กรุงเทลอาวีฟ
ซึ่งเที่ยวบินนี้จะสามารถบรรจุคนได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ คนจะไปวันที่ สิบห้า นะคะ
แต่ก็มีข้อจำกัดก็คือว่าจะต้องรวบรวมคนมาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย
แล้วก็ต้องประสานสถานทูตให้แน่ใจว่าแต่ละวันแต่ละช่วงเนี่ย
มีคนไทยพร้อมจะเดินทางได้จำนวนเท่าไหร่ เนี่ย แอร์บัส สามสี่ศูนย์ จะรับคนไทยกลับบ้านได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ครับ
แล้วก็จะมีอีกเที่ยวบินหนึ่งเป็นเที่ยวบินพาณิชย์ที่ประสานเอาไว้รับคนไทย
วันที่ สิบแปด ตุลาคมมี แปดสิบ ที่นั่งนะคะ

ค่าใช้จ่ายในการเดินทางทางรัฐจะเป็นผู้รับผิดชอบให้
สถานทูตจะจัดจองตัวเครื่องบินให้
อันนี้คือการเตรียมความพร้อมในการรับคนไทยกลับบ้านค่ะ ครับ